ไปต่อกันที่สโมสรเชียงรายยูเนเต็ดแถลงข่าว
แยกทางกับเฮสโค้ชชาวญี่ปุ่นมาซามิทากิ
อย่างเป็นทางการหลังหมดสัญญาในการคุมทีมทัพกวางซงมหาภัย
ล่าสุดบอร์ดบริหารสโมสรตัดสินใจแต่งตั้งโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำ
แล้วก็อิมเมอร์ซันเฟอร์เลล่าคุมคุมทีมทัพเชียงรายยูไนเต็ด
ชั่วคราวในการบุกไปเยือนโปรลิสเทโลในเกมนัดที่ สิบสอง ในวันพรุ่งนี้นะครับ
สำหรับทากิเฮชโค้ชของเชียงรายเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาโดยพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยแลนด์แชมป์ครับ
เมื่อต้นปีและพาเชียงรายลังอันดับสามในตารางอยู่ในขณะนี้นะครับ